ผมประกรณ์วุฒิอุดมพิพัฒน์สกุลผู้แทนราษฎร
ระบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลครับ

วันนี้ผมจะขออภิปรายในยติ
ไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีเป็นรายบุคคล
ซึ่งรัฐมนตรีที่ผมจะกล่าวถึงนี่ก็คือ
นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม
ด้วยสาเหตุที่ว่านายศักดิ์สยามชิดชอบนั้น
ไม่มีความซื่อสัตว์สุจริตเป็นที่ประจักษ์
มีพฤติกรรมใช้อำนาจในตำแหน่งหน้าที่
ฝ่าฝืนและไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง
และจงใจปฏิบัติหน้าที่และใช้อำนาจขัดต่อบทบัญญัติแห่งรัฐธรรมนูญหรือกฎหมาย
เพื่อให้ตนเองมีส่วนได้รับผลประโยชน์จากโครงการต่างของรัฐ
วันนี้ผมอยากให้ท่านประธานลองจินตนาการแบบนี้ครับว่า
ถ้าการเลือกตั้งเนี่ยกำลังจะเกิดขึ้นในไม่ช้า
และตัวท่านประธานเนี่ยก็หมายมั่นปั้นมือครับ
ว่าจะต้องได้นั่งตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเรียกว่าถูมือรอไว้ตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งครับท่านประธาน แต่มันบังเอิญอีกเหมือนกันครับว่าท่านประธานเนี่ยดันเป็นเจ้าของกิจการรับเหมาก่อสร้างที่ทำมาอย่างยาวนานและสร้างรายได้ให้ท่านประธานอย่างมั่นคง ท่านประธานจะทำยังไงดีครับ
ถึงตรงนี้ท่านประธานก็จะต้องเผชิญกับการตัดสินใจครั้งใหญ่
คือหนึ่ง ถ้าท่านประธานเลือกที่จะเป็นนักการเมืองที่ดี
ก็ต้องขายหุ้นของบริษัทนั้นทิ้งทั้งหมด
และไม่มีส่วนเป็นเจ้าของธุรกิจแห่งนี้อีกต่อไป
เพื่อไม่ให้เป็นการขัดกันแห่งผลประโยชน์
แต่นั่นก็เท่ากับเป็นการตัดช่องทางทำมาหากินของตัวเอง
ทิ้งกิจการที่ทั้งรักและหวงแหนเพราะว่าก่อร่างสร้างมากับมือ
หรือว่าสองถ้าท่านประธานอยากทำธุรกิจนี้ต่อ
ก็ต้องเลือกที่จะไม่รับตำแหน่งรัฐมนตรีครับ
ผมก็ไม่ถามว่าท่านประธานจะเลือกทางไหนครับ
แต่สิ่งที่ผมจะอภิปรายต่อไปก็คือ
ในกรณีของท่านรัฐมนตรีศักดิ์สยามชิดชอบนั้น
ท่านได้เลือกทางเลือกที่สามก็คือหนึ่งบวกสองครับ
และสิ่งที่ท่านรัฐมนตรีจะต้องทำเพื่อให้ภารกิจนี้ลุล่วงไปได้ก็คือ
การยืมชื่อนอมินีสักคนหนึ่งมาถือกรองหุ้นส่วนกิจการนี้แทนท่าน
ทำทีเป็นว่าตัวเองได้ขาดจากการเป็นเจ้าของกิจการนี้ไปแล้ว
เพื่อให้สามารถดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีไปพร้อมกับการเป็นเจ้าของกิจการ
ซึ่งทำธุรกิจที่เข้าประมูลงานกับกระทรวงที่ท่านดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีโดยตรง
ซึ่งเป็นการขัดกันแห่งผลประโยชน์
เป็นการกระทำที่ขัดต่อรัฐมนูลเป็นการปกปิดทรัพย์สิน
เป็นการทรยศต่อประชาชนขัดต่อคำปฏิญาณที่ได้ให้ไว้เมื่อครั้งดำรงตำแหน่ง
และนี่ก็เป็นสาเหตุที่ผมอภิปรายไม่วางใจครั้งนี้ครับ
ซึ่งก็เคยปรากฏเป็นข่าวมาแล้วครับว่าท่านถือหุ้นเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ท่านกมลศักดิ์ก็เพิ่งบอกไปเมื่อกี้ครับ
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด และมีการระบุไว้ในบัญชีทรัพย์สินด้วยครับ
ว่าท่านเคยเป็นที่ปรึกษาให้กับธุรกิจนี้ก่อนเข้าดำรงตำแหน่งรัฐมนตรี
ท่านรัฐมนตรีเองเคยออกมาชี้แจงครับว่าหลังจากรับตำแหน่งเนี่ยท่านก็ไม่ได้เป็นที่ปรึกษาให้ธุรกิจแห่งนี้แล้ว
และก็ไม่ได้มีส่วนในการเป็นเจ้าของกิจการแห่งนี้อีกแล้ว เพราะโอนหุ้นออกไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ครับ
แต่จะเป็นอย่างนั้นจริงไหมลองมาดูกันต่อครับ
เราลองมาดูประวัติคร่าวๆของห้างหุ้นส่วนจำกัดแห่งนี้กันครับท่านประธาน
ห้างหุ้นส่วนนี้เนี่ยถูกจดจัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ แปด มีนาคม สองห้าสามเก้า ด้วยทุนจดทะเบียน หนึ่ง ล้านบาท
มีผู้ถือหุ้นสามคนครับท่านรัฐมนตรีเองถือหุ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์
มีคนในนามสกุลชิดชอบถือหุ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อีกหนึ่งคนและคนนอกอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
โดยใช้บ้านของท่านรัฐมนตรีในขณะนั้นนะครับเป็นที่ตั้งสำนักงาน
เพิ่มทุนจดทะเบียนเป็นจำนวนถึงประมาณ ยี่สิบห้าจุดห้า ล้านบาท
โดยที่ท่านรัฐมนตรีศักดิ์สยามถือหุ้นเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์
มีอีกหนึ่งรายชื่อที่เป็นหุ้นส่วนแต่ถือหุ้นเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นครับ
และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ปีเดียวกันครับ
ท่านรัฐมนตรีเพิ่มทุนให้กับห้างหุ้นส่วนนี้อีกสองครั้ง
จนทุนจดทะเบียนขึ้นไปถึงประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบล้าน
และยังมีการย้ายที่ตั้งสำนักงานอีกครั้ง
ไปเป็นเลขที่สามสิบทับสองหมู่สิบห้าอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรำ
ซึ่งตรงกับที่อยู่ตามทะเบียนบ้านของท่านรัฐมนตรีศักดิ์สยามชิดชอบ
ในปีห้าแปดและจนถึงปัจจุบันนั่นเอง
และที่ผมบอกในตอนต้นครับว่านี่เป็นกิจการที่ท่านรักและหวงแหน

ธุรกิจนี้เป็นธุรกิจที่ท่านรัฐมนตรีเนี่ยก่อตั้งกับมือ
จดทะเบียนที่ตั้งในบ้านตัวเอง
เมื่อปี สี่สิบ ครับเมื่อท่านตัดสินใจว่าจะเข้าสู่สนามการเมือง
ท่านก็ถอดชื่อของตัวเองออกจากธุรกิจนี้ทั้งหมด
และดำรงตำแหน่งทางการเมืองทั้งการเป็นสสสองสมัยในปี สี่สิบสี่ ปี สี่สิบแป

คณะทำงานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในปี ห้าสอง
จนกระทั่งเข้ามารับตำแหน่งเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยในปี สองพันห้า
หลังจากที่ท่านพ้นการตัดสิทธิ์ถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง
แต่แล้วครับหลังจากการรัฐประหารปี๕

เมื่อพักการเมืองทั้งหลายหมดบทบาทลง
ท่านรัฐมนตรีก็กลับหวนเข้ามาควบคุมกิจการนี้อีกครั้ง
พร้อมกับย้ายที่ตั้งกลับมาที่ที่อยู่ของตัวเองอีกรอบหนึ่ง
และคราวนี้ท่านรัฐมนตรีก็จริงจังกับธุรกิจนี้มากครับ
เพราะเพิ่มทุนอีกเป็นร้อยล้านบาท

เพราะในปีห้าแปดถึงหกศูนย์ห้างหุ้นส่วนแห่งนี้
ได้งานจากกระทรวงคมนาคมในยุคของคอสอชอ.
มูลค่ารวมเนี่ยถึงสี่ร้อยกว่าล้านบาท
แต่พอถึงวันที่ยี่สิบหกมกราคมหกหนึ่ง
อยู่ท่านก็โอนหุ้นบริษัทนี้ออกไปทั้งหมดครับ
ซึ่งปรากฏตามเอกสารที่บ่งชี้ว่าท่านรัฐมนตรี
ได้ขาดจากการเป็นหุ้นส่วนของห้างหุ้นส่วนแห่งนี้แล้ว
ก็คือเอกสารสัญญาหุ้นส่วนแก้ไขเพิ่มเติม
ที่ปรากฏอยู่ที่กรมพัฒนาธุรกิจการค้าครับ
เป็นสัญญาที่ทำขึ้นที่บ้านเลขที่สามสิบทับสองหมู่สิบห้า
ซึ่งเป็นที่ตั้งของห้างหุ้นส่วนจำกัด
และเป็นที่อยู่ของท่านรัฐมนตรีตามทะเบียนราช

ในเอกสารเนี่ยระบุว่านายศักดิ์สยามชิดชอบ
ออกจากการเป็นหุ้นส่วนและหุ้นส่วนผู้จัดการของกิจการ
จำนวน หนึ่งร้อยสิบเก้าล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
ซึ่งก็คือการออกจากเป็นหุ้นส่วนทั้งหมดโดยสิ้นเชิงครับ
แต่คำถามสำคัญที่ผมจะชวนท่านประธานมาร่วมหาคำตอบไปด้วยกันวันนี้ครับ
ก็คือการโอนหุ้นครั้งนี้เนี่ยมันเป็นการขายกิจการออกไปจริง
หรือเป็นเพียงแค่การเปลี่ยนชื่อเพื่อหลบเลี่ยงทางกฎหมายเท่านั้น
การที่เราจะรู้คำตอบได้เนี่ยมันก็จะต้องมีอีกหลายคำถามที่เพิ่มขึ้นมาอีกหลายข้อครับ
เช่นขายกันที่ราคาเท่าไหร่ มีการจ่ายเงินค่าหุ้นกันจริงไหม และขายให้ใคร
ถ้าลองไปดูตามหน้าข่าวของสำนักข่าวอิสราครับ
ก็บอกไว้ว่าการซื้อขายครั้งนี้เนี่ยไม่พบหลักฐานใดๆที่ระบุว่ามีการจ่ายเงินค่าหุ้นกันจริงหรือไม่
ซึ่งผมเองก็ไม่สามารถสืบหาเอกสารเหล่านี้มาได้ครับ
ดังนั้นผมขอพักคำถามนี้ไว้ก่อนครับ
แต่ประเด็นที่มีคำตอบชัดเจนและน่าสนใจอย่างมากครับคือ
การโอนหุ้นครั้งนี้โอนให้ใคร จะเป็นแค่โนมินีเท่านั้นหรือเปล่า
และชื่อที่ปรากฏในสัญญาว่ามาเป็นผู้รับหุ้นของห้างหุ้นส่วนจำกัดบุรีเจริญไปทั้งหมด

คนเดียวกับที่เป็นเจ้าของที่ดินในพื้นที่พิพาทที่เขากระโดง
ซึ่งซื้อต่อมาจากบีดาของท่านรัฐมนตรี
ตามที่ท่านกมลศักดิ์ได้อภิปรายไปก่อนหน้านี้เลยครับ
พอชื่อนี้มันโผล่มาอีกครั้งเนี่ย
ว่าเป็นผู้ที่รับช่วงต่อจากห้างหุ้นส่วนจำกัดบุรีเจริญจากท่านรัฐมนตรี
โดยที่ไม่ปรากฏหลักฐานการชำระเงินใดเลยเนี่ย
ผมก็ยิ่งสงสัยครับว่าเอ๊ะในเอคนนี้เขาเป็นใครกันแน่ครับ
ผมว่าคนที่มาซื้อที่ดินหลักสิบกว่าล้าน
มาซื้อธุรกิจหลักร้อยล้านได้
น่าจะเป็นคนที่มีฐานะที่ไม่ธรรมดาครับ
ผมจึงลองไปสืบค้นดูครับว่านายเอคนนี้เนี่ย
ทำมาหาเลี้ยงชีพอะไรถึงได้มีเงินขนาดนี้
พอไปสืบจากข้อมูลของกรมพัฒนาธุรกิจการค้าครับ
ก็พบว่านายเอคนนี้เป็นผู้ถือหุ้นและกรรมการอยู่ในธุรกิจสี่แห่งครับ
แต่ในสามแห่งเนี่ยมีสถานะที่ทิ้งร้างไปหมดแล้ว
มีเพียงแห่งเดียวเท่านั้นครับที่ยังดำเนินกิจการอยู่
ซึ่งเป็นบริษัทที่มีที่ตั้งเดียวกับห้างหุ้นส่วนจำกัดบุรีเจริญในปัจจุบันครับ
แต่บริษัทนี้ไม่มีรายได้เลยสักบาทเดียวมาอย่างน้อยสามปีติดต่อกันแล้วครับ
และจากฐานข้อมูลของประกันสังคมและกรมสรรพากร
ก็พบว่าในเอคนนี้เนี่ยในปีห้าแปดถึงหกสามเนี่ย
ทั้งเงินนำส่งประกันสังคมและแบบแสดงรายได้ต่อสรรพากร
ระบุตรงกันครับว่ามีรายได้แค่ประมาณปีละหนึ่งแสนบาทนิดครับ
เดือนละประมาณ เก้าพัน บาทเท่านั้น
ถึงตรงนี้ผมเกิดเครื่องหมายคำถามในหัวโตครับว่า
เอ๊ะ คุณคนนี้นี่เขาจะมีเงินมาซื้อที่ดินสิบกว่าล้าน
ซื้อกิจการร้อยกว่าล้านได้จริงเหรอ
แต่ผมไม่ด่วนตัดสินครับท่านประธานเพราะไม่แน่ครับ
เขาก็อาจจะเป็นเศรษฐีเก่าได้เงินมรดกมา
หรืออาจจะลงทุนอยู่ในตลาดหลักทรัพย์
ซึ่งมันไม่ต้องเสียภาษีรายได้บุคคลธรรมดาแต่อย่างใด

แต่พอยิ่งขุดลึกลงไปเรื่อยครับ
ก็ทำให้ผมพบเหตุการณ์แปลกประหลาดพิษดารอีกหลายอย่าง
ที่บ่งชี้ได้ว่าในเอเนี่ย
น่าจะเป็นเพียงแค่นอมินีในการทำธุรกรรมต่างๆ
ของคนในอาณาจักรชิดชอบเท่านั้นครับ
ซึ่งก็มาถึงอีกกิจการที่ผมจำเป็นต้องพูดถึงครับท่านประธาน
คือบริษัทศิลาชัยบุรีรำหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งจำกัด
ซึ่งอาจไม่ได้เป็นของท่านรัฐมนตรีโดยตรงครับ
แต่ดูแล้วน่าจะเป็นธุรกิจที่อยู่ภายในครอบครัวของท่านครับ
บริษัทนี้ครับมีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนผู้ถือหุ้นเรื่อยๆครับ
แต่ท่านรัฐมนตรีเองก็เป็นผู้ถือหุ้นบริษัทนี้

โดยที่ตอนก่อตั้งเนี่ยประมาณ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับของหุ้นทั้งหมดเนี่ยถูกถือโดยคนนามสกุลชิดชอบ
ผู้ถือหุ้นใหญ่ที่สุดและเป็นเจ้าของสถานที่ตั้งของกิจการ
ก็คือพี่ชายของท่านรัฐมนตรีเอง
และบริษัทนี้ก็ตั้งอยู่ในที่ดินตรงเขากระโดงที่เป็นอาณาจักรของชิดชอบ
เช่นเดียวกับห้างหุ้นส่วนจำกัดบุรีเจริญนั่นเองครับ
ถึงแม้ว่าต่อมาตั้งแต่กลางปีห้า
ผู้ถือหุ้นจะถูกเปลี่ยนทั้งหมดจนไม่มีคนในนามสกุลชิดชอบอยู่เลย
แต่สถานที่ตั้งของบริษัทก็ยังไม่เคยย้ายไปไหน
ยังคงใช้บ้านพี่ชายของท่านรัฐมนตรีเป็นที่ตั้งบริษัทจนถึงปัจจุบัน
และสถานที่แห่งนี้ในปัจจุบันก็เป็นที่ตั้งของบริษัทของหลานท่านรัฐมนตรีเช่นกัน
และประเด็นที่สำคัญก็คือตั้งแต่ปี ห้าแปด
ช่วงเวลาไล่เลี่ยกับที่ท่านรัฐมนตรีกลับมาถือครองห้างหุ้นส่วนจำกัดบุรีเจริญเต็มตัวเนี่ย
ท่านรัฐมนตรีก็ได้เข้ามาเป็นกรรมการของบริษัทศิลาชัยแห่งนี้
ก่อนที่จะออกจากการเป็นกรรมการอีกทีก็หลังเลือกตั้งหกสองผ่านไปแล้วครับ
สิ่งที่น่าสนใจก็คือในปี สองห้าห้าแปด ที่ท่านรัฐมนตรีเข้ามาเป็นกรรมการของบริษัทศิลาชัย
มีคนคนหนึ่งเข้ามาเป็นลูกจ้างของบริษัทนี้ในเวลาไล่เลี่ยกัน
รับเงินเดือนเดือนละ เก้าพัน บาท และก็เป็นลูกจ้างของบริษัทแห่งนี้มาเรื่อย
หลังจากท่านรัฐมนตรีไม่ได้เป็นกรรมการแล้วก็ยังคงรับเงินเดือนจากบริษัทนี้อยู่
และคนคนนั้นก็คือนายเอที่มารับโอนหุ้นห้างหุ้นส่วนจำกัดบุรีเจริญจากท่านรัฐมนตรีไปนั่นเองครับ
ปีสองห้าห้าสี่ซื้อที่ดินต่อจากคุณพ่อของท่านรัฐมนตรี
ปี สองห้าห้าแปด เข้ามาเป็นลูกจ้างบริษัทศิลาชัย พร้อมๆกับที่ท่านรัฐมนตรีเข้ามาเป็นกรรมการ
และปีสองห้าหกหนึ่งก็เข้ามารับซื้อกิจการห้างหุ้นส่วนจำกัดบุรีเจริญ

ดูแล้วผมว่ามันบังเอิญแบบแปลกๆครับท่านประธาน
ถึงตรงนี้ท่านรัฐมนตรีก็อาจจะบอกว่า
เอ้า ก็คนมันสนิทกันนะครับ
ทำอะไรแบบนี้มันก็ไม่ได้แปลกตรงไหน
แต่ลองมาดูนะครับว่าลูกจ้างที่รับเงินเดือน เก้าพัน คนนี้เนี่ย
มีพฤติกรรมอะไรที่มันแปลกประหลาดพิษดารเกิน
คนปกติธรรมดาจะเข้าใจได้บ้างครับ
ถ้าเราลองไปดูงบการเงินย้อนหลังของบริษัทศิลาชัยครับ
งบการเงินในปีหกหนึ่งหกสองครับ
ในงบดุลเราจะพบว่า ในปี สองห้าหกหนึ่ง ตัวเลขขวาสุดนะครับ
บริษัทศิลาชัยเนี่ยเป็นหนี้เงินกู้ระยะยาว สองร้อยยี่สิบเอ็ดจุดห้า ล้านบาท
ต่อมาในหกสองเนี่ยเงินกู้ส่วนนี้ลดลงเหลือ หนึ่งร้อยสี่สิบสามจุดสอง ล้านบาท
เท่ากับมีการใช้หนี้คืนไป เจ็ดสิบแปดจุดสาม ล้าน
หนี้เป็น หนึ่งร้อยห้าสิบสองจุดสอง ล้านตัวเลขขวาสุดนะครับ
และในบัญชีเนี่ยระบุว่าเป็นการกู้ยืมเงินเพื่อเสริมสภาพคล่อง
ไม่มีการทำสัญญาหรือคิดดอกเบี้ยระหว่างกันใดครับ
ลูกจ้างบริษัทที่รับเงินเดือนจากบริษัทเดือนละ เก้าพัน ไม่มีหุ้นอยู่ในบริษัทนี้แม้แต่หุ้นเดียว
แต่ให้ในจ้างตัวเองกู้เงินสองร้อยล้านโดยไม่ทำสัญญาไม่คิดดอกเบี้ย

มาถึงตรงนี้ครับท่านประธานจะบอกว่าเฮ้ย
ถ้าเป็นคนที่สนิทกันมากเลยแล้วเขาเป็นเศรษฐีมีกระตังอยู่แล้วเนี่ย
การหยิบยืมมาหมุนในธุรกิจเป็นครั้งคราวมันก็ไม่น่าจะแปลกอะไรครับ
ซึ่งเคสนี้เนี่ยจะมีเงินจริงๆหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ
แต่ต่อให้มีเงินจริงครับเรื่องทั้งหมดมันไม่ใช่แค่ที่ผมเล่ามาเท่านั้นครับท่านประธาน
เรื่องราวนี้มันแปลกประหลาดกว่านั้นเยอะครับ
คนเราครับท่านประธานถ้าเราจะให้ใครสักคนหนึ่งกู้เงินร้อยล้านเนี่ย
สิ่งหนึ่งที่ต้องพิจารณาแน่ๆเนี่ยก็คือคนที่จะมาเป็นลูกหนี้เราเนี่ย
มีพฤติกรรมเป็นอย่างไรครับ
และถ้าเราลองไปดูงบการเงินของบริษัทศิลาชัยเนี่ยในปี สองห้าหกศูนย์ ครับ
ก่อนที่จะกู้เงินจากนายเอไปเนี่ยนะครับ
พบว่าในปีนั้นเนี่ยบริษัทมีกำไรประมาณสี่แสนบาทครับ
สิ้นปี หกสิบ บริษัทมีเงินสดอยู่ เก้าจุดเก้าหนึ่ง แสนบาทครับ

น่าจะขาดสภาพคล่องจริงครับถึงได้มากู้เงิน
แต่สาเหตุที่ขาดสภาพคล่องเพราะอะไรรู้ไหมครับท่านประธาน
เพราะในปีหกศูนย์บริษัทศิลาชัยเอาเงินไปซื้อเครื่องบิน
รุ่นเดียวกับท่านอนุทินหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย

โดยบริษัทนี้ใช้เงินซื้อเครื่องบินลำนี้ราคา สิบสอง ล้านบาท
และถูกระบุในความเห็นของผู้สอบบัญชีครับว่า
กิจการได้ซื้อเครื่องบินส่วนบุคคลหนึ่งเครื่องเป็นเงินสด
ราคาที่ซื้อเป็นราคาที่ไม่ผ่านระบบภาษีใด
มีการทำสัญญาซื้อขายผู้ขายเป็นบุคคลธรรมดา

ไม่มีเอกสารของทางราชการเกี่ยวกับการโอนกรรมสิทธิ์
หรือการกำกับดูแลเครื่องบินส่วนบุคคลใดๆ
ข้าพเจ้าได้ตรวจสอบเฉพาะเอกสารตามที่กล่าวมาแล้ว
ส่วนเครื่องบินจะเก็บรักษาไว้ที่ใดมีความเป็นมาอย่างไร
ไม่ทราบครับ ผู้สอบบัญชีไม่รู้ว่าเครื่องบินลำนี้อยู่ไหน
แต่ผมได้ยินมาแวบครับว่ามีคนเห็นเครื่องบินลำนี้ที่สนามบินบุรีรัมย์อยู่บ่อยๆ
ไม่แน่ใจว่าท่านรัฐมนตรีเคยขึ้นเครื่องบินลำนี้บ้างหรือเปล่า
ยังไม่พอครับดูในงบการเงินปีหกหนึ่งครับ
ก็พบว่าในขณะที่บริษัทศิลาชัยกู้เงินในเอมา สองร้อยยี่สิบเอ็ดจุดห้า ล้านเนี่ย
แต่ปรากฏว่าบริษัทเนี่ยเอาเงินไปให้นายศักดิ์สยามชิดชอบ
กู้ยืมเงินระยะสั้น แปดสิบแปดจุดห้า ล้าน โดยไม่คิดดอกเบี้ยครับ

ปีสองห้าหกสองถึงแม้ว่ามีการคืนเงินกู้บางส่วน
แต่บริษัทศิลาชัยก็ยังเป็นหนี้ในเออยู่หนึ่งร้อยสี่สิบสามล้าน
ปรากฏว่าบริษัทศิลาชัยควักเงินตัวเอง สี่จุดเจ็ด ล้าน

และสุดท้ายปี หกสอง บริษัทศิลาชัยขาดทุน สี่จุดสี่เจ็ด ล้านบาทครับ
นี่นอกจากนายเอจะไม่ว่าอะไรแล้วนะครับ
ยังควักกระเป๋าบริจาคให้พรรคภูมิใจไทยมูลค่า สองจุดเจ็ดเจ็ด ล้าน
และยังเอาเงินของห้างหุ้นส่วนจำกัดบุรีเจริญที่มีที่ชื่อตัวเองเป็นเจ้าของอยู่เนี่ย
ไปบริจาคให้พรรคภูมิใจไทยเพิ่มอีก สี่จุดแปด ล้านครับ
แล้วปีหกสามหกสี่จัดให้แจ่มๆครับ
ให้บริษัทศิลาชัยกู้เพิ่มอีกร้อยกว่าล้านครับ

แค่เราให้เพื่อนยืมเงินสักหมื่นหนึ่งเนี่ย

แต่กลับโพสต์ลงโซเชียลใช้ชีวิตหรูหราซื้อโทรศัพท์ใหม่

แต่นี่คือการให้คนอื่นที่ไม่ใช่คนในครอบครัวกู้เงินสองร้อยกว่าล้าน
ทั้งที่ลูกหนี้คนนี้เงินหมดจะต้องมากู้

พอได้เงินกู้ไปลูกหนี้เราเอาเงินไปให้คนในครอบครัวกู้ต่อ
ไม่พอเอาเงินไปบริจาคให้พรรคการเมืองของคนในครอบครัวตัวเอง
ทั้งๆที่ธุรกิจตัวเองขาดทุน
แต่เจ้าหนี้คนนี้กลับควักกระเป๋าตัวเองไปบริจาคให้ภาคการเมืองนั้นเพิ่มขึ้นไปอีก
และทั้งหมดเป็นการกู้เงินที่ไม่มีการทำสัญญา
ไม่มีการคิดดอกเบี้ยใดทั้งสิ้นครับ
ต่อให้รวยแค่ไหนสนิทกันมากแค่ไหนไม่มีคนสติดีๆที่ไหนเขาทำกันแบบนี้ครับ
ทุกอย่างนี้มันดูไม่สมเหตุสมผลเลยแม้แต่นิดเดียวครับ
ท่านประธานครับ มีนักปรัชญาคนหนึ่งเขาเคยพูดเอาไว้ครับว่า
คำตอบที่เรียบง่ายที่สุดเนี่ยมันมักจะเป็นคำตอบที่ถูกต้องเสมอ
แล้วผมคิดว่าคำตอบที่มันอยู่ตรงหน้าผมเนี่ยนะครับ มันซับซ้อนเกินกว่าที่มันจะเป็นความจริงครับ
แต่ถ้าเราลองเปลี่ยนนิดเดียวครับคือเปลี่ยนชื่อพฤติการทั้งหมดเนี่ย
จากนายเอเป็นนายศักดิ์สยามชิดชอบครับ และบริษัทศิลาชัยเนี่ยก็เหมือนเป็นกงสี
ธุรกิจในครอบครัวสร้างโดยครอบครัวตั้งอยู่ในบ้านของครอบครัว
อาจจะมีการซื้อขายทรัพย์สินธุรกรรมที่ล่วงรู้กันแค่ในครอบครัว
ตัวเลขกำไรขัดทุนก็อาจจะไม่ได้ต้องสนใจอะไรกันมากนัก
การให้กู้ยืมเงินกันเองในครอบครัวยักย้ายถ่ายเททรัพย์สินซื้อเครื่องบินมาใช้
มันก็เป็นเรื่องของคนในครอบครัว ถึงแม้ว่าบริษัทจะขาดทุนและเป็นหนี้อยู่ร้อยล้านในทางบัญชี
แต่ก็เป็นหนี้คนในครอบครัวกันเองการเอาเงินไปบริจาคให้พักการเมืองตัวเอง
ก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่แปลกอะไร พฤติกรรมแปลกประหลาดทั้งหมดนี้เนี่ย
แค่เราเปลี่ยนชื่อจากนายเอเป็นท่านรัฐมนตรีศักดิ์สยาม
ทุกอย่างก็ดูเรียบง่ายเข้าใจง่ายขึ้นมาทันทีครับ
เหตุการณ์ทั้งหมดนี้บ่งชี้ให้เห็นครับว่าในเอเนี่ย
ที่เหมือนจะมีความสัมพันธ์เป็นเจ้านายลูกน้องหรืออะไรก็ไม่ทราบเนี่ยกับท่านรัฐมนตรีนะครับ
มีพฤติกรรมที่เป็นเพียงแค่นอมินีเพื่อให้ท่านรัฐมนตรี
ยืมชื่อไปใช้ในการทำธุรกรรมทางบัญชีที่แปลกประหลาดในกงสีของตัวเองเท่านั้นครับ
และเงินที่เป็นชื่อของนายเอกับหจก.บุรีเจริญที่บริจาคให้พรรคภูมิใจไทยจ
จริงมันก็อาจจะเป็นของท่านรัฐมนตรีเองทั้งหมดก็เป็นได้ครับ
แค่พฤติกรรมแวดล้อมของคนที่ท่านรัฐมนตรีโอนหุ้นห้างหุ้นส่วนจำกัดบุรีเจริญไปให้ทั้งหมดเนี่ย
ก็ทำให้น่าสงสัยแล้วครับว่าการซื้อขายห้างหุ้นส่วนครั้งนี้อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นจริงครับ
แต่ผมไม่ได้อนุมานเอาแค่เหตุผลนี่เหตุผลเดียวมาสรุปว่ามันเป็นเช่นนั้นครับ
เพราะการโอนหุ้นครั้งนี้เนี่ยมันยังมีข้อสงสัยอีกหลายอย่าง
อย่างที่ผมเล่าไปตอนต้นครับว่าห้างหุ้นส่วนนี้ท่านรัฐมนตรีเข้ามาร่วมตั้งแต่ก่อตั้ง
แล้วก็ออกไปจากความเป็นหุ้นส่วนเพราะเริ่มเข้ามาในวงการการเมือง
แต่ก็หวนกลับมาทำอย่างจริงจังอีกครั้งหลังมีการรัฐประหารเกิดขึ้น
แล้วก็มีการโอนออกไปอีกทีตามเอกสารในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ผมกล่าวไปแล้ว
บางคนอาจจะคิดว่าการโอนเนี่ยมันเกิดขึ้นวันที่ยี่สิบหกมกราคมหกหนึ่ง
มันตั้งปีกว่าก่อนที่จะเลือกตั้ง สาเหตุในการขายออกเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องอื่น
ไม่ใช่เพราะเตรียมมาลงเลือกตั้งอีกครั้งก็ได้
แต่มันมีเหตุการณ์ที่น่าสนใจครับเพราะวันที่ยี่สิบหกมกราคมหกหนึ่ง
คือไม่กี่ชั่วโมงหลังจากที่สนชผ่านวาระสามของพรปเลือกตั้งสส.
กลางดึกครับห้าทุ่มกว่าของคืนวันที่ยี่สิบห้ามกราคม
และนี่ก็คือสัญญาณสำคัญว่าการเลือกตั้งครั้งต่อไปกำลังจะเกิดขึ้นในไม่ช้า
ท่านรัฐมนตรีคงจะตื่นเต้นที่จะได้ลงสนามการเมืองอีกครั้งครับ
รีบทำสัญญาโอนหุ้นออกในวันรุ่งขึ้นทันที
แต่อาจจะตื่นเต้นไปหน่อยครับเก็บทรงไม่อยู่ครับ
จนลืมครับว่าที่อยู่ของห้างหุ้นส่วนนี้มันเป็นบ้านท่านเองครับ
แล้วก็ปล่อยให้ห้างหุ้นส่วนแห่งนี้เนี่ยใช้บ้านท่านเป็นที่ตั้งสำนักงานต่อ
ทั้งที่ไม่ได้มีชื่อเป็นหุ้นส่วนแล้วอยู่ถึงหนึ่งปีครึ่งครับ
นึกเอาได้อีกทีนู้นครับกว่าจะมีการจดย้ายจากที่ตั้งสำนักงานครับ
และตามเอกสารเนี่ยย้ายจาก สามสิบทับสอง หมู่สิบห้า ที่เป็นบ้านของท่านเนี่ยนะครับย้ายเป็น สามสิบทับสิบเจ็ด หมู่สิบห้า ครับ
และประเด็นสุดท้ายครับ คือคำถามที่ว่าการโอนกิจการห้างหุ้นส่วนจำกัดบุรีเจริญ
ที่มีทุนจดทะเบียนประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบล้านครั้งนี้เนี่ย
การซื้อขายมันอยู่ที่ราคาเท่าไหร่

ไม่พบหลักฐานใดๆว่ามีการจ่ายเงินกันหรือไม่

ว่าในโลกนี้เนี่ยอาจจะมีคนที่รู้คำตอบนี้อยู่

คือท่านรัฐมนตรีนายเอ
และผู้สอบบัญชีของห้างหุ้นส่วน

กระดาษทำการของห้างหุ้นส่วนอยู่กับตัวเอง

หนังสือทำการที่

ท่านรัฐมนตรีจะให้ใครทำขึ้นใหม่
หรือจะพูดยังไงก็พูดได้ครับ

ผมก็เลยลองไปเชื่อมโยงเหตุการณ์
กับเอกสารทางการของราชการ

กิจการที่ทำมันเนี่ยที่ไม่มีใครเห็นเลยเนี่ย
มันน่าจะระบุราคากันอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ท่านประธานครับราคาของกิจการ
ที่ถูกระบุอยู่ในเอกสารการโอนหุ้นครั้งนี้

ผมจะแบ่งเป็นแค่สามกรณี

คือหนึ่งครับเป็นการให้เปล่า

จำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบล้านเนี่ยนะครับซึ่งคือทุนจดทะเบียนเนี่ยเป็นรายได้
เพื่อเสียภาษี เพราะว่าตามกฎหมายแล้วเนี่ยถือว่าหุ้นนี้เนี่ยเป็นของมูลค่าหนึ่งร้อยยี่สิบล้าน
ที่ได้มาฟรีๆก็จะต้องสำแดงเป็นรายได้แต่จากฐานข้อมูลของกรมสรรพากร
ก็ไม่ปรากฏว่านายเอมีการยื่นรายได้ส่วนนี้เพื่อเสียภาษีแต่อย่างใด
เพราะนายเอยื่นต่อสรรพากรว่ามีรายได้ทางเดียวครับคือเงินเดือนจากบริษัทศิลาชัย
ที่สำคัญครับถ้าการโอนครั้งนี้เป็นการให้ฟรีก็ชัดเจนครับเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ว่าในเอคนนี้เป็นแค่นอมินีแน่นอนครับเป็นแค่เจ้าของในเอกสารเท่านั้น
ทำเอกสารกันแบบนี้ผมว่ามันโจ๋งครึ่มเกินไปครับไม่น่าเป็นไปได้ครับ
ความเป็นไปได้ที่สองครับคือขายเกินราคาทุนสูงกว่าหนึ่งร้อยยี่สิบล้านบาทครับ
ซึ่งถ้าเป็นกรณีนี้ผมสมมุติครับสมมุติว่าถ้าซื้อขายกันที่หนึ่งร้อยสามสิบล้านบาท
มันจะทำให้ส่วนที่เกินทุนเนี่ยเท่ากับสิบล้านบาทคือหนึ่งร้อยสามสิบลบหนึ่งร้อยยี่สิบ
และท่านรัฐมนตรีเนี่ยก็จะต้องยื่นสิบล้านบาทเนี่ยเป็นรายได้เพื่อเสียภาษีบุคคลธรรมดา
แต่ผมไปดูในข้อมูลเอกสารจากปปชครับก็ไม่พบว่าท่านรัฐมนตรียื่นรายได้ส่วนนี้เพื่อเสียภาษี
และถ้าเป็นเคสนี้จริงๆเนี่ยแปลว่าท่านรัฐมนตรีเนี่ยสำแดงรายได้เป็นเท็จ
และหลบเลี่ยงภาษี ซึ่งก็คงเป็นไปไม่ได้ครับ คนระดับท่านไม่น่าจะตายน้ำตื้นแบบนี้ครับ
มันดูสะเพร่าเกินไป ดังนั้นผมคิดว่าเหลืออยู่กรณีเดียวก็คือในทางเอกสารในการซื้อขายครั้งนี้เนี่ย
น่าจะทำกันที่ราคาทุนก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบล้านบาทซึ่งมันจะทำให้ทั้งผู้ซื้อผู้ขายเนี่ยไม่ต้องเสียภาษีใดๆทั้งสิ้น
แต่ข้อที่น่าสงสัยก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบล้านบาทกับธุรกิจนี้นั้นเนี่ยมันสมเหตุสมผลหรือเปล่าครับ
ถ้าเราไปดูงบการเงินครับงวดสิ้นปี สองห้าหกศูนย์ ก่อนที่การขายกิจการครั้งนี้จะเกิดขึ้นครับ
ห้างหุ้นส่วนบุรีเจริญมีสินทรัพย์รวมทั้งสิ้น สองร้อยห้า ล้านบาทครับ
เฉพาะสินทรัพย์สภาพคล่องสูงเงินสดเงินฝากลูกหนี้การค้าก็เกือบเกือบร้อยล้านครับ
และรายได้สองปีล่าสุดของห้างหุ้นส่วนมีรายได้รวมเกือบเกือบหกร้อยล้านบาทครับท่านประธาน
และอย่างที่บอกครับห้างหุ้นส่วนนี้ได้งานของกระทรวงคมนาคมในยุคของคสชในปีงบประมาณเฉพาะ ห้าแปดถึงหกสิบ เนี่ยก็ สี่ร้อย กว่าล้านแล้วครับ
และก่อนการซื้อขายครั้งนี้แค่ไม่กี่เดือนครับ ตุลาคมถึงธันวาคม หกสิบ ครับ สาม เดือนเท่านั้น
เซ็นสัญญางานกับกระทรวงคมนาคมมูลค่ารวมเก้าสิบห้าล้านบาทครับ
การจ่ายเงินซื้อกิจการราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้าน แต่ได้ทรัพย์สินที่ห้างหุ้นส่วนถือครอง สองร้อย กว่าล้าน
รายได้ปีล่าสุดสามร้อยกว่าล้าน และนี่ไม่ใช่ธุรกิจกระจอกกระจอกครับ ธุรกิจที่ได้รับงานจากรัฐหลายร้อยล้านครับ
การที่ท่านรัฐมนตรีจะยอมขายธุรกิจที่เพิ่มทุนมาเป็นร้อยล้าน
รับงานจากรัฐจนทำรายได้เป็นกอบเป็นกรรม
ในราคาทุนแค่หนึ่งร้อยยี่สิบล้านมันก็แปลกมากและดูมันไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่ครับ
และนอกจากนั้นเนี่ยมันยังมีอะไรบางอย่างที่มันดูไม่ค่อยสอดคล้องนะครับประธาน ท่านประธานครับ
ล้านบาทจริงๆแปลว่าท่านรัฐมนตรีจะต้องได้เงินสดเงินโอนหรือสัญญากู้เงินจากนายเออย่างใดอย่างหนึ่งครับหนึ่งร้อยยี่สิบล้านบาทในวันนั้นครับ
และเงินก้อนนี้เนี่ยสุดท้ายมันต้องถูกนำไปแสดงในบัญชีทรัพย์สินที่ยื่นต่อปปชในปีหกสองครับ
แต่ปรากฏว่าในปี หกสอง เนี่ยท่านยื่นทรัพย์สินในการเข้ารับตำแหน่งสสเมื่อ ยี่สิบห้า พฤษภาคม หกสอง ว่ามีทรัพย์สินรวมอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบห้า ล้านบาท ไม่มีหนี้สินเลยครับ
มีเงินสดบวกกับเงินฝากอยู่ประมาณเจ็ดสิบหกล้านบาทครับ
ทรัพย์สินอื่นๆเกือบทั้งหมดเนี่ยสี่สิบกว่าล้านห้าสิบล้านเนี่ยนะครับก็ระบุว่าได้มาก่อนปีสองห้าหกหนึ่งเกือบทั้งหมดครับ
คำถามคือไอ้หนึ่งร้อยยี่สิบล้านที่ขายหุ้นนี่มันหายไปไหนครับ
ผมมานั่งคิดเลขดูครับถ้าท่านได้หนึ่งร้อยยี่สิบล้านในต้นปีหกหนึ่งและแสดงทรัพย์สินว่ามีเงินเงินสดเงินฝากเจ็ดสิบหกล้านแปลว่าในสิบหกเดือนเนี่ย ท่านรัฐมนตรีใช้จ่ายเงินไปอย่างน้อยสี่สิบล้านครับ
ที่ผมบอกว่าอย่างน้อยนะครับเพราะว่าถ้าท่านใช้ประมาณสี่สิบล้านเนี่ยแปลว่าก่อนปีหกหนึ่งเนี่ยท่านไม่มีเงินแม้แต่บาทเดียวครับ
นอกจากราคาซื้อขายธุรกิจที่มันไม่สมเหตุสมผลแล้วจำนวนเงินที่ควรจะได้กับบัญชีทรัพย์สินก็ยังไม่สอดคล้องกันอีกครับ
ผมก็มานั่งนึกว่าเอ๊ะ หรือว่าท่านอาจจะเอาเงินหนึ่งร้อยยี่สิบล้านนี้เนี่ยไปใช้ในการเลือกตั้งของพรรคภูมิใจไทยหมดแล้ว
แต่ยื่นทรัพย์สินเป็นเท็จต่อปปช.
ท่านก็ไม่น่าจะตายน้ำตื้นขนาดนี้ครับ
กรณีเดียวที่เป็นไปได้ที่สุดครับก็คือ
การโอนครั้งนี้เนี่ยมันไม่มีการจ่ายเงินใดทั้งสิ้นครับ
ไม่มีการซื้อขายใดเกิดขึ้น
เป็นเพียงแค่การเปลี่ยนชื่อในเอกสารเท่านั้น
และท่านรัฐมนตรีก็ลืมนึกไปครับว่า

ท่านต้องมีเงินหนึ่งร้อยยี่สิบล้านบาทอยู่ในมือ
เพราะลำพังไอ้การยักย้ายถ่ายเทกระเป๋าซ้ายกระเป๋าขวา
ในธุรกิจครอบครัวมันก็งงไปหมดแล้วครับ
ท่านถึงได้ยื่นทรัพย์สินไปตามที่ปรากฏ
มันถึงไม่สอดคล้องกับสิ่งที่ควรจะเป็น

นั่นก็แปลว่าห้างหุ้นส่วนจำกัดบุรีเจริญ
ยังคงเป็นกิจการของท่านรัฐมนตรีศักดิ์สยามชิดชอบ
โดยพฤตินัยมาตลอดตั้งแต่ดำรงตำแหน่งจนถึงปัจจุบัน
ถ้าเป็นแบบนี้ก็คือขาดคุณสมบัติการเป็นรัฐมนตรีครับ

ข้อเท็จจริงปรากฏว่าในช่วงที่ท่านดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเนี่ย
ห้างหุ้นส่วนแห่งนี้ได้งานจากกระทรวงของท่าน
มูลค่านี่ก็พันล้านนะครับ
และงานที่ห้างหุ้นส่วนบุรีเจริญได้เนี่ย
ก็มีหลายอย่างที่มันดูผิดปกติมากๆครับ

ปีหกสามนี่เฉพาะที่เซ็นสัญญาณในเดือนเมษายน
ถึงมิถุนายนนะครับสามเดือนนะครับ
ห้างหุ้นส่วนแห่งนี้ได้ได้งานเฉพาะจากแขวงทางหลวงชนบทบุรีรัมย์
มูลค่าประมาณสองร้อยหกสิบล้านบาทในสามเดือนครับ
และถ้าเราลองดูครับราคาที่ชนะประมูลเนี่ยครับ
แต่ละงานนี่เกือบจะเท่าราคากลางอยู่แล้วครับ
ต่างกันแค่ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุด ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์เท่านั้นครับ
ลองดูครับราคากลางสิบล้านครับ
ชนะประมูลที่ เก้าล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท
อีกงานหนึ่งราคากลาง หกจุดแปด ล้านครับ
ชนะประมูลที่ราคา หกล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาท
ผมดูแล้วมันเริ่มได้กลิ่นแปลกๆครับท่านประธาน
แล้วก็ปรากฏว่า เกือบทุกงานที่ท่านประธานเห็นอยู่เนี่ยนะครับ
มีคู่เทียบอยู่รายเดียวครับ
ราคากลางสิบล้านชนะประมูล เก้าจุดเก้าเก้า ล้าน
คู่เทียบรายนี้เสนอมาให้ เก้าจุดเก้าเก้าเจ็ด ล้านครับ
อีกงานเนี่ย หกจุดแปด ล้าน ชนะประมูล หกจุดเจ็ดเก้าสี่ ล้าน
คู่เทียบรายนี้จัดมาให้ หกจุดเจ็ดเก้าแปด ล้านครับ

คือคู่เทียบรายนี้คือบริษัทที่บริจาคเงินให้พรรคภูมิใจไทยห้าล้านบาท

เดือนเดียวกับที่นายเอบริจาคให้พรรคภูมิใจไทยนั่นแหละครับ

เอาธุรกิจตัวเองเข้ามารับงานกระทรวงที่ตัวเองเป็นรัฐมนตรีก็ว่าผิดแล้วครับ

ยังมีพฤติกรรมที่เป็นการหัวประมูลอย่างชัดเจนครับ
และที่ผมยกมานี่แค่น้ำจิ้มเท่านั้นครับท่านประธาน
ซีรีส์นี้ยังไม่จบครับท่านรัฐมนตรีไม่ต้องรีบชี้แจงครับ
เดี๋ยวยังมี finale season ครับจากเพื่อนสมาชิกท่านทวีสอดส่อง
จะมาลงรายละเอียดเรื่องนี้ในเชิงลึกอีกครับ
ว่าการจัดซื้อจัดจ้างและผู้ชนะประมูลในช่วงที่ท่านดำรงตำแหน่งเนี่ย
มันผิดปกติงามไส้ขนาดไหนครับ
ทั้งหมดนี้นะครับสรุปได้ว่าท่านรัฐมนตรีศักดิ์สยามชิดชอบ
มีพฤติกรรมในการใช้ชื่อของนอมินี
มาใส่เป็นเอกสารว่าเป็นเจ้าของธุรกิจตัวเอง
ยังคงเป็นเจ้าของธุรกิจแห่งนี้มาตลอด

เอาธุรกิจที่ตัวเองเป็นเจ้าของนี้เข้ามาเป็นคู่สัญญากับรัฐ
ซึ่งเป็นการใช้อำนาจขัดต่อบทบรรยัติแห่งรัฐมนูลหรือกฎหมาย
เพื่อให้ตนเองมีส่วนได้รับผลประโยชน์จากโครงการต่างของรัฐ
และยังมีพฤติกรรมที่เป็นการหัวประมูล
และนี่ก็ทำให้เห็นว่างบประมาณของกระทรวงที่ท่านเอาไปเทลงในให้พื้นที่ของตัวเองเนี่ย
ทำเป็นอ้างกับประชาชนว่านำความเจริญมาให้คนในพื้นที่เนี่ย
จริงมันก็แค่การหลอกลวงประชาชน
เพื่อให้เลือกพวกพ้องของตัวเองกลับเข้ามาสู่อำนาจในครั้งแล้วครั้งเล่า
เพื่อที่จะขับเข้ามาแสวงหาผลประโยชน์ให้กับครอบครัวให้กับตัวเอง
ให้กับพวกพ้องสูบกินภาษีที่มาจากหยาดเหงื่อของประชาชน
เข้าไปเป็นความมั่งคั่งของตัวเอง
ผมจึงไม่สามารถที่จะไว้วางใจในศักดิ์สยามชิดชอบ
ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมได้อีกต่อไปครับ